ความสวยเรื่องของความ

คือบางคนเนี่ยนะหลงตัวเอง

หล่อคนอะไรมันหล่อหล่อจริง

โงกดูเงาตัวเอง แต่ว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยบางทีนะ เออดี
การที่เราไปตัดพงตัดผมใหม่เนี่ยเฮ้ยบางทีตกใจจะดีไม่ดี
แต่พอส่องกระจกแล้วดูอีกทีเฮ้ยมันหล่อเหมือนกันนะเนี่ย ชมตัวเองก็เป็น
อะผมจะบอกให้ผู้ชายเป็นอย่างนี้จริงเวลาไปตัดผมเขาเขาจะฉีดเปียกใช่ไหมล่ะ
แล้วเราจะดูไม่ออกว่าทรงผมเรามันจะหล่อหรือ ไม่หล่อ ตอน ตัด อยู่เนี่ยไถหนึ่งสองสามเนี่ยเราจะแบบรู้สึกว่า มันจะได้เรื่องไหม นะมันจะออกมาเป็นยังไง อ๋ อ อ่าสั้น เกินไปไหม ตัดแหว่ง หรือเปล่าวิววิว เออ ค่ะ
ผมก็เหมือนกัน เนี่ยผมจะเล่าให้ฟังตอนผมเวลาไปตัดผมนะหัวนี่เปียกเลยนะ แล้วยิ่งผมบางๆด้วยนะยังไงรู้ไหม เหมือนลูกวัวเพิ่งเกิดอะ ค่ะ ค่ะ ยังไง
ผมแป้ติดหนังศีรษะ

เราก็นึกในใจว่ามันจะออกมาได้เรื่องไหม